นุ่งเขตรัฐก่อนนะ ถ้าจะแก้ไขปัญหาให้กับส
เขตพื้นที่ของท่านที่ท่านลงสมัครเลือกตั้งเนี่ย

ท่านจะทำอะไรก่อนลำดับแรกเลยบอกให้เขาฟังหน่อย

ก็ผมเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์นะครับ
เบอร์สิบรวมไทยสร้างชาติเขตสี่

คือคืนรอยยิ้มกลับมาก่อน

ยังไงฮะ ข้างๆหน้าบึ้งมากเลยค่ะตอนเนี้ย คือตอนนี้เนี่ย
ทุกท่านเนี่ยกำลังผมบอกเลยว่า
ตอนนี้กำลังอยู่ในความขัดแย้งที่สูงมาก

ซึ่งมันเป็นความสวยงามของประชาธิปไตยก็จริงอยู่
แต่ทีเนี้ยการคืนรอยยิ้มที่ผมหมายถึงเนี่ย

ด้วยนโยบายเหล่านี้แหละครับที่เราทำอยู่แล้ว

คืนให้กับพี่น้องประชาชนในเขตของผม

รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนแทบทุกบ้านครับ
ผมใช้การเดินอาศัยเดินไปทุกคุยพูดคุยรับฟัง

เพราะฉะนั้นผม บอกทุกครั้งกับทุกบ้านครับว่าครับ
ผมจะไม่สัญญาในเรื่องที่ผมสัญญาไม่ได้

เพื่อที่จะนำนโยบายเหล่านี้มาทำให้ได้

ให้ตรงกลุ่มเฉพาะเป้าหมายที่เปราะบาง

หรือที่เดือดร้อนอยู่เราจะเข้าไปดูแลเขาก่อน อ่า

ของเขตของคุณเขตรัฐรวมไทยสร้างชาติ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังติด
ตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป